เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะครับ เป็นวันครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและญี่ปุ่น
จัดพิธีเปิดนิทัศกาลวิเทศไมตรี หนึ่งร้อยสามสิบ ปีไทยญี่ปุ่น
เพื่อเฉลิมฉลองความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างสองประเทศ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือภาพบรรยากาศวันเปิดงานนิทัศกาลวิเทศไมตรี หนึ่งร้อยสามสิบ ปีไทยญี่ปุ่น
โดยเป็นการเฉลิมฉลองและรำลึกถึงการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและญี่ปุ่น
ดำเนินมายาวนานกว่า ร้อยสามสิบ ปี
ทัศกาลดังกล่าวเป็นการร้อยเรียงเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างไทยและญี่ปุ่นในทุกภาคส่วน
โดยบอกเล่าเรื่องราวระหว่างสองประเทศ
ความสัมพันธ์ระดับพระราชวงศ์
ความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและญี่ปุ่นในด้านการเมืองและเศรษฐกิจ
ตลอดจนความสัมพันธ์ระดับภาคประชาชนที่มีความผูกพันกันมานาน
ศิลปะและวัฒนธรรม
เช่นอาหาร ดนตรี ภาพยนตร์ รวมถึงการ์ตูนแอนิเมชัน
ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในทั้งสองประเทศ
ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและญี่ปุ่น

เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน
รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระจักรพรรดิเมจิแห่งญี่ปุ่น
ซึ่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตในครั้งนั้น
ถือเป็นการเปิดศักราชแห่งความสัมพันธ์สมัยใหม่
ระหว่างไทยและญี่ปุ่นที่มีมาจนถึงทุกวันนี้
นายวิรสักฟูตระกูลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
และนายอิวาโอโฮอิริอิผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่น
ได้ร่วมเป็นประธานพิธีเปิดงานนิทัศกาลดังกล่าว
ซึ่งทั้งสองกล่าวว่ารู้สึกดีใจที่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและญี่ปุ่น
มีความแน่นแฟนและใกล้ชิดมาโดยตลอด

ความร่วมมือในการพัฒนาโดยเฉพาะยิ่งการอาชีวศึกษาของเรา แล้วก็ ระบบวิศวกรรมของเรา เพื่อให้เราผลิตวิศวกะวิศวกรแล้วก็แรงงานที่มีฝีมือ เพราะในอนาคตเนี่ย
นอกจากนี้ในงานยังมีนายจิรายุตั้งศรีศุกร์
หรือเจมส์จีรายุ นักแสดงชื่อดัง

ในโอกาส ร้อยสามสิบ ปีความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น
มาร่วมงานนิทัศกาลอีกด้วย
โดยนายจิรายุกล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างมาก
ที่ได้ถูกรับเลือกให้เป็นทูตสัมพันธ์ในครั้งนี้
เนื่องจากตนเองมีความผูกพันกับประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้ว
เพราะเคยร่วมงานบันเทิงและอาศัยอยู่ในญี่ปุ่นมาก่อน
พร้อมทั้งสัญญาว่าจะมุ่งเผยแพร่วัฒนธรรมอันดีงามของไทย
ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย
ก็ในส่วนบทบาทหรือว่าหน้าที่นะครับ
คือจริงแล้วเนี่ยผมก็เป็นเหมือนกับประชาสัมพันธ์ครับ
เพื่อให้คนไทยได้รู้ถึงความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น
แล้วก็ทำให้คนญี่ปุ่นได้ทราบถึงด้วยว่า

หรือว่ามีอะไรที่ดีกว่านั้นซ่อนอยู่

ล่าแล้วก็เอาไปบอกให้เขาฟังครับ
นิทัศกาลวิเทศไมตรี ร้อยสามสิบ ปีไทยญี่ปุ่น
เปิดแสดงให้ประชาชนทั่วไปเข้าชม
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนถึง แปด ตุลาคมนี้

โดยไม่มีค่าเข้าชมใด
ทั้งนี้เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เรียนรู้
และเข้าใจประเทศญี่ปุ่นอย่างลึกซึ้ง

และมีส่วนในการส่งเสริมความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ
ให้มีความแน่นแฟนต่อไป